ปิดท้ายเอาใจสาวกันหน่อยดีกว่านะ
ใครมีสเปคหนุ่มแบบว่ามีหนวดบ้าง

นี่ไงคือหลายคนชอบแบบตีมีหนวดนิดนึง
คือดูแล้วมันแบบว่าดูเถื่อนนิดแต่ว่าดูมีเสน่ห์
นี่ค่ะพอไหมคะพี่มิ้วคะ
โอเคนะ แหลมเนี่ย ได้เหรอ ได้เหรอ
ก็คือหนวดเคราวนี่แหละเป็นการแข่งขันประกวดหนุ่มหนวดแปลกคุณ
คือตะวันตกเนี่ยเขาค่อนข้างอินกับหนวดอยู่เหมือนกัน
จนเนี่ยต้องมีการประกวดกันว่าหนวดใครสักคุณ
อย่างนั้นเลยเนี่ยเขาบอกว่าบางคนก็ไม่หนุ่มแล้วนะ
เขาบอกมีหนุ่มร่วมประกวดหลายร้อยคนค่ะ
คณะกรรมการเนี่ยเขาแบ่งประเภทหนวดเอาไว้ สิบแปด หมวดหมู่
มีการตัดสินให้คะแนนเรื่องบุคลิกภาพเรื่องความสามารถ
ซึ่งแต่ละคนก็งัดออกมาจัดเต็มจัดเด็ดทุกอย่างนะคะ
เพราะว่าแน่นอนนอกจากจะต้องแต่งหนวดเคราให้เข้ากับคอนเซ็ปต์

หนวดหนากว่าผมฉันอีกเนี่ย กำลังจะบอก

เขาบอกว่าวิธีการจัดแต่งหนวดเขามีหลายวิธี
กาวก็มีใช่ไหมมีกาวมีแว็กซ์
เครื่องหนีบใส่น้ำมัน

เสียดายเขาไม่ได้บอกมานะคะว่าชนะแล้วได้อะไร

ทุ่มเทกันขนาดนี้คุณได้อะไร

นึกว่าไหนบอกว่าหนุ่มไหนบอกว่าหนุ่ม
ก็บอกว่าเออบางคนก็หนุ่มไง

จะดูไม่หนุ่มที่ไม่หนุ่มก็มี